ไปดูการวิ่งของพี่ตูนกันหน่อยนะคะสำหรับโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ วันที่ สาม ที่ชุมพรต้องบอกว่าครึกครื้นมาก
เพราะว่าศิลปินดังเนี่ยไปร่วมวิ่งด้วยเพียบเลยมีทั้งคุณสิงโตนำโชค
มีคุณหนุ่มกัลลา มีบิ๊กเดอะสตาร์ มีคุณก้องห้วยไร่นึกว่าไปเปิดคอนเสิร์ตนะคุณ
แล้วคนก็ยิ่งอยากไปเห็นนักร้องนักแสดงไง ใช่ค่ะ
โครงการเก้าคนละเก้าจากเบตงสู่แม่สายของนายอธิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมนะคะ
ก็มากันพร้อมคณะเพื่อที่จะหารายได้ให้กับโรงพยาบาล สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเนี่ย
คือตอนนี้เป็นวันที่สามที่อยู่ที่จังหวัดชุมพรแล้ว
แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับประชาชนด้วย โดยตีสี่ครึ่งค่ะ
พี่ตูนก็ออกเดินทางไปเตรียมพร้อมณจุดสตาร์ทเซตแรกพร้อมกับคณะ
ที่บริเวณริมถนนเอเชียที่ สี่สิบเอ็ด หน้าปั๊มน้ำมันปตทขุนกระทิงอำเภอเมืองชุมพรนะคะ
ซึ่งเซตแรกวันนี้เนี่ยนะคะจะมีนักร้องดังหลายคนเลยที่มาร่วมวิ่งด้วยที่
ที่ฉันเพิ่งพูดไปคุณก้องห้วยไร่คุณบิ๊กเดอะสตาร์
คุณหนุ่มกะลาแล้วก็คุณสิงโตนำโชคโอ้โห คนก็มารอสิ อยากเห็นไง
ถูกต้องแฟนคลับนี่แทบจะมารอกรี๊ดเลยแล้วก็มารอให้กำลังใจมาร่วมกิจกรรมกัน
ซึ่งนักร้องทุกคนที่มาร่วมกับพี่ตูนก็บอกว่าที่มาเนี่ยมาเติมพลังให้กับตัวเอง
มาวิ่งเติมพลังให้ตัวเอง ซึ่งเป็นพลังที่ได้มาจากแรงบันดาลใจของพี่ตูนอีกทีนึง
ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศหันมาสนใจในการออกกำลังกายมากขึ้น
รวมถึงหลักเลยก็คือมาให้กำลังใจพี่ตูนนี่แหละ
โดยก่อนออกวิ่งจากจุดสตาร์ทเนี่ยนะคะ วันนี้มีประชาชนจำนวนหนึ่งมารอมอบเงินร่วมสมทบทุนแล้วก็ขอลายเซ็น
รวมถึงเซลฟี่ถ่ายภาพด้วย หลังจากนั้นหมอเมย์หมอประจำคณะ วิ่งนี่แหละครับ
ที่วิ่งมากับพี่ตูนเนี่ยนะคะก็นำคณะวอร์มอัพร่างกายประมาณหนึ่งนาที
จากนั้นก็ออกวิ่งจากจุดสตาร์ทแรกซึ่งเป็นจุดที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร
หลังจากที่คุณตูนวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลามาถึงชุมพรเนี่ยนะคะ
ซึ่งวันนี้กำหนดการวิ่งเอาไว้ สี่ เซตด้วยกัน ระยะทางเนี่ย ห้าสิบสาม กิโลเมตร
จุดแรกก็จะไปต่อที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในเขตเทศบาลเมืองชุมพร
แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ชายทะเลแหลมแท่นโฮมบีชรีสอร์ทที่ตำบลชุมโคอำเภอปะทิวค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นอำเภอสุดท้ายแล้วจากนั้นพี่ตูนก็จะวิ่งเข้าประจวบคีรีขันธ์ต่อไปค่ะ